คุณผู้ชมคะอีกเหตุหนึ่งก็อุกอาจเหมือนกันค่ะ
เกิดขึ้นกลางร้านแมคโดนัล

กล้องวงจรปิดภาพนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เป็นหลักฐานที่ไทยรัฐทีวีเนี่ยได้ภาพมา

ผู้ชายวัยสิบเจ็ดปีเสื้อสีขาว
ชื่อว่านายตะวันลูกศรเหลืองเนี่ยนะ

ว่าเอ๊ะกำลังจะมีภัยเกิดขึ้นกับเขา

ตอนนั้นคนในร้านแมคโดนัลนี่ตกอกตกใจแล้วส่วนใหญ่เป็นเด็กนักเรียน นี่ค่ะ ค่ะ
น้องตะวันเนี่ยออกมาแล้วนะวิ่งหนีออกมาแต่ในดำก็วิ่งตามมาในมือ มีปืน โอ้โห
มีปืน อืม ใช่ เดี๋ยวดูอีกช็อตนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่าน้องตะวันเนี่ยหนีมา
ขอความช่วยเหลือตรงเคาน์เตอร์อันนี้ตรงเคาน์เตอร์ค่ะแล้วภาพมันอาจจะเห็นไม่ชัดนี่
เห็นไหมนายตะวันมีช็อตของการยิงอะแล้วหลังจากนั้น พอยิงเสร็จแล้วนะ
ใช่เขาก็ไปทำร้ายในดำไปทำร้ายน้องตะวันอีกไปกระทืบ
เตะอยู่แบบนี้ค่ะแล้วคนในร้านตกอกตกใจกันหมดเลย
คือที่เห็นไม่มีคนคือหนีไปกันหมด เพราะคนโดนลูกหลง หนีไปแล้วใช่ค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยรอปภก็พยายามมาห้ามมีคนมาช่วยห้าม
แล้วหลังจากนั้นตัวในดำเนี่ยนะที่ถืออาวุธปืนวิ่งออกไปนอกร้าน
มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งสตาร์ทมอเตอร์ไซค์รออยู่ในดำก็ซ้อนท้ายแล้วก็หนีไปเลยค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อวานนะเหตุการณ์นี้ที่ร้านแมคโดนัลริมถนนกาญจนาภิเษกที่บางใหญ่
นนทบุรี ทีนี้ตอนตำรวจไปถึง ตำรวจเจอตัวน้องตะวันวัยสิบเจ็ดปีค่ะ
ก็รอให้การกับตำรวจสพบังใหญ่อยู่

แล้วก็เล่าให้คุณตำรวจฟังเป็นฉากเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

น้องเขาไปขายรองเท้ามือสองอยู่ใกล้กับแม็กซ์
พอขายของเสร็จก็เข้ามานั่งคุยกับเพื่อนเขาไม่ คิดหรอก อืม
ว่าเขาจะโดนเอาปืนมาจะมาไล่ยิงแบบนี้
แต่น้องก็เล่าย้อนเหตุการณ์ไปเดือนที่แล้วค่ะกลุ่มของนายดำเนี่ยไปมีเรื่องกับรุ่นน้อง
เสร็จแล้ว ตัวนายตะวันที่ไปมีเรื่องกับรุ่นน้องของนายดำเนี่ยนะรอบนั้นเนี่ยเขาเจรจาตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วว่าจะไม่เอาความแต่รอบนี้ที่นายดำตามมาเนี่ยคงจะมาเอาคืนตะวัน
นะคะแล้วเห็นรอยที่ฝาผนังที่กำแพงไหมคือจังหวะที่เขายิงอะตัวตะวันเบี่ยงหลบ
พอวิ่งมาหน้าเคาน์เตอร์เขาวิ่งตามมาทันครับ แล้วเขาก็เอาปืนตบ ตบตบหลายทีครับเขาก็ยิงนะครับ ยังไงต่อ ตบอีก ยิงในระยะขนาดไหนนะ แบบ ประชันชิดเลยครับ

อืมพอตบเสร็จแล้วยังไงต่อ ตบ
ตบแล้วปืนหล่นจากมือเขาก็ใช้มือต่อย

คือฝั่งพ่อแม่ของรุ่นน้องฝั่งเขาก็ เคลียร์แล้วอะไรแล้ว

ตะวันบอกว่าเรื่องในอดีตเดือนที่แล้วมันจบแล้วพ่อแม่เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วแต่ทำไม
ยังไม่จบถึงตามบุกมาแบบนี้ ฟังตะวันไปแล้วฟังดำบ้างค่ะดำเนี่ยอายุ สิบแปด ปีนะเมื่อ
คืนนี้ตอนห้าทุ่มมาติดต่อมอบตัวกับตำรวจค่ะทีนี้ตำรวจก็คุมตัวมาในโรงพักท้องที่เกิดเหตุเพราะว่าเมื่อคืนเขาไปมอบตัวกับส
พบางใหญ่สพบังใหญ่ก็ต้องมามอบไปมอบตัวกับสพบังบัวทองทีนี้
ก็เลยต้องเอามาที่สพบังใหญ่ทีนี้พอมาถึงเนี่ยนะเดี๋ยว
ฟังในดำเขาพูดหน่อยละกันค่ะ
ส่วนตัวพี่ ผมขอไปก่อนพี่ ผมไปผมไปก่อน แล้วหลังจากนี้จะจบไหมเราจะยึดจบไหม วันนั้นเรากะเอาเขาถึงตาย แล้วที่เราอาฆาตแค้นทำไมทำไมเราถูกจับแล้วเราต้องอาฆาตแค้นเขาเนี่ย เรากะเอาเขาถึงตายไหมวันนั้น หลังจากนี้จะจบไหม
ผมขอเป็นเรื่องส่วนตัวพี่ อันนี้คือสิ่งที่ ในดำตอบกับนักข่าวนะคะ อืม
แต่ทีนี้จากการที่ตำรวจสอบสวนเนี่ยคือในดำเขาแค้นเขาแค้นตะวัน
ก็เลยพาพวกเนี่ยไปรุมเพราะว่าอะไรตะวันเคยพาพวกเนี่ย
รุมทำร้ายน้องรุ่นน้องของนายดำทีนี้
ดำเขาก็เลยเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของตะวันมาตลอดเลย
แล้วถามว่าดำอาวุธปืนที่ดำใช้เมื่อวานนี้
เขายังปฏิเสธอยู่นะคะตำรวจก็กำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
เพื่อออกหมายจับแล้วในดำเนี่ยก็ต้องคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนท
แล้วก็ต้องไปหาปืนที่ว่าที่สะพานเจษฎาบดินด้วยนะคะ
เอามาดูเหตุ